ท่านผู้ชมครับสถานการณ์การตามหาสิบสามชีวิตที่ติดถ้ำหลวง
น้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวเรารวบรวมให้นะฮะท่านรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เพราะดูเหมือนว่าจะมีความคืบหน้าที่เขาแจ้งกันมาด้วยนะ

แต่ว่าท่านรอแป๊บหนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวเรารวบรวมนิดหนึ่งก่อนนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราได้รายงานกันไปนะคะว่า
ผู้สื่อข่าวแล้วก็สื่อมวลชนต่างที่ไปติดตามทำข่าวนี้
จากสื่อไทยแล้วสื่อต่างชาติเขาก็ไปปักหลักรอเหมือนกันนะ

เมื่อสักครู่ทัศนัยพาไปดูสถานที่เต็นต์สถานที่ต่างในการที่จะรับรองใช่ไหมคะ
สื่อต่างชาติที่เขารอปักหลักทำข่าวหน้าถ้ำนี่นะ
เขาก็เริ่มจะอ่อนล้าอ่อนแรงกันแล้วเหมือนกัน
แม้จะเป็นคนต่างชาติดูแล้วดูเหมือนจะแข็งแรงกว่าเราใช่ไหม

สภาพอากาศก็ต้องเจอตากลมตากฝนเหมือนกันนะคะ
ติดตามเรื่องนี้กันหน่อยกับคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอรพันธ์ครับ สวัสดีค่ะ
คุณอรพันธ์ตอนนี้อยู่จุดไหนครับ
ยังคงเกาะติดอยู่บริเวณปากทางเข้าถ้ำค่ะคุณภาคภูมิ
ตอนนี้จัดระเบียบสื่อมวลชนกันณล่าสุดขนาดนี้
พื้นที่ของสื่อมวลชนนี่อยู่ตรงโซนไหนของบริเวณถ้ำ
อยู่บริเวณหน้ากองอำนวยการนะคะที่มีการตั้งเต็นต์อยู่สามเต็นท์ ก็อยู่ตรงข้ามกับด้านทางเข้า
ถ้ำค่ะ ครับ รายงาน
ลองเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมฮะว่าสภาพพื้นที่เป็นยังไง
สภาพอากาศสภาพอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะหลังจากที่ ค่ะค่ะตอนนี้คือฝนหยุดตกแล้วนะคะ
แล้วก็เมื่อช่วงสักช่วงสองสามทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
ทางสื่อมวลชนจากแต่เดิมเนี่ยจะพากันไปเฝ้าก่อติดสถานการณ์
ถามข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ตามจุดต่างทั้งจากเรื่องการระบายน้ำ
การ เจาะบาดานนะคะตอนนี้ต่างพากันกลับเข้ามาบริเวณเต็นท์ของสื่อมวลชนแล้วนะคะ
เพื่อที่จะบางคนก็ปักหลักนอนค้างคืนกันอยู่ที่นี่
เพื่อติดตามความคืบหน้านะคะขณะที่บางส่วนก็ กลับไปพักผ่อนกันตาม
โรงแรมรีสอร์ทต่างๆเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเรื่องนี้เป็น
หลายวันที่ผ่านมานะคะสื่อหลายสำนักรวมทั้งชาวสื่อไทยแล้วก็สื่อต่างชาติเนี่ยมา
เกาะติดกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นตลอดนะคะ ทั้งวันจนตั้งแต่เช้าจนเที่ยงคืน ครับ
หนึ่งบางวันก็ยังมีอย่างเช่นเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ได้มีการเพิ่มกำลังในการในเรื่องของการสูบน้ำ
ซึ่งสื่อที่พักผ่อนอยู่ก็จะต้องวิ่งไปเก็บภาพ
มันก็เลยทำให้ตลอดทั้งหลายวันที่ผ่านมาเริ่มที่จะมีอาการอ่อนล้า
อ่อนแรงกันไปนะคะ หลายคนตอนนี้ก็มีการผลัดเปลี่ยนทีมนะคะ
เปลี่ยนทีมจากส่วนกลางมาเปลี่ยนเพื่อที่จะให้ทีมที่อยู่ก่อนแล้วได้ไปพักผ่อนเอาแรงนะคะ ครับ
ที่พักของสื่อมวลชนหรือว่าผู้ที่มาทำงานอยู่หน้าที่นี้เนี่ย
ลงไปข้างล่างนี่ไกลไหมฮะหรือว่าต้องเดินทางกันลำบากไหมครับ
ลำบากมากค่ะคุณภาคภูมิเพราะว่าจากสภาพอากาศที่มีฝนตกลงมา หลายวันนะคะทำให้
ทีนี้เวลาจะเดินลงไปจากจากจุดเต็นท์ไม่ว่าจะไปทางถ้ำหรือว่าจะไปบริเวณที่เขามีการสูบน้ำออกจากถ้ำเนี่ย
อืมคืออย่างถ้า
จุดหนึ่งจะเดินไปอีกจุดนึงเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นกิโลอย่างนี้คุณอร

จุดบริเวณกองอำนวยการมีการแถลงข่าว
ต่างก็พากันวิ่งเอาขากล้องมา
คือระยะทางมันค่อนข้างที่จะไกลทีเดียวค่ะ
คือเรียกว่าการก่อติดการทำข่าวการช่วยเหลือเด็กทั้งสิบสามชีวิตนี้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ สื่อเนี่ยทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแม่
ว่าจะต้องฝ่าฟันกับความลำบากก็ตามนะคะ
เพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กออกมาให้ได้ค่ะ
อันนี้นี่คือทั้งสื่อไทยสื่อเทศทุกสื่อนี่คืออยู่ในระเบียบเดียวกันหมดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะคือตอนนี้ล่าสุดนะคะวันนี้ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ออกมา บอกเป็นแนวทางเดียวกันเลยนะคะ
ประชาสัมพันธ์ไปถึงสื่อให้รับทราบว่า
ต่อไปนี้ก็จะมีการจัดทำข้อมูลจากทางส่วนกลาง
เพื่อที่จะให้ข้อมูลมันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน

ค่ะ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการเข้มงวดเพิ่มขึ้นไหมคะ?
ช่วงนี้จะมีความเข้มงวดในเรื่องของการจัดระเบียบการจราจรค่ะ
เข้ามาภายในถ้ำได้นะคะแต่ว่า

กั้นพื้นที่ไม่ให้จอดบริเวณ ริมทางทางเข้า
แต่คือจะให้จอดไกลออกไปประมาณสองกิโลเมตร

ได้คุยแลกเปลี่ยนกับทางสื่อมวลชนที่เขามาจากต่างประเทศไหมฮะเขามองเหตุการณ์ในบ้านเราตอนนี้ยังไงฮะสถานการณ์
ตอนนี้ ต้องบอกต้องเรียนคุณภาคภูมิอย่างนี้นะคะว่าด้วยจากสถานการณ์ขณะนี้ที่

คือแต่ละคนก็กระจายกำลังกันไปว่าแล้วแต่ว่าทีมไหนจะเกาะติดตรงไหนเลยใช่ไหม
ต่างก็พยายามที่จะสืบสอหาข้อมูล
แต่ว่าก็อย่างที่เรียนไปข้างต้นว่าได้มีการจัดระเบียบ
เพราะฉะนั้นข้อมูลบางอย่างก็
ก็ได้ก็ได้เท่าที่ทางส่วนกลางเขาจะอนุญาตให้ทำข่าวได้นะคะ ค่ะ อ่าคุณ

พันธ์ก็ต้องบอกว่าให้ดูแลตัวเองเหมือนเดิม

เพราะว่าเห็นบอกว่ามีหลายคนเริ่มเหนื่อยเริ่มป่วยกันแล้ว
ก็ดูแลตัวเองดีด้วยเหมือนกันนะคะ
ขอให้ได้รับข่าวดีกันเร็วนะครับทั้งสื่อมวลชน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัตินะครับ
แม่ญาติพี่น้องของน้องทั้งสิบสามคนด้วย
ใช่ค่ะ ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ

คือเขาไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องเล็กนะสำหรับเรื่องนี้